กลายเป็นเรื่องโอละพ่อนะครับหลังจากที่ดาราพระเอกชื่อดังสอนรามเทพพิทักษ์
ได้ไปแจ้งความว่าเงินหายไปจากบัญชีเกือบครึ่งล้าน
ธนาคารเจ้าของบัญชีไปตรวจสอบแล้วนะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานว่าคนใกล้ตัวของสอนรามนั้นเป็นคนที่มากดเงินไป

เช้าตรู่วันนี้นักแสดงชื่อดังหนุ่มสอนรามเทพพิทักษ์เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หลังพบว่าเงินในบัญชีได้หายไปหลายแสนบาท
โดยให้ข้อมูลว่าตนเปิดบัญชีฝากเงินกับธนาคารสีเขียวแห่งหนึ่ง
และมีบัตรเดบิตสำหรับถอนเงินสด แต่ไม่ได้เปิดทำธุรกรรมออนไลน์ใดๆ
แต่กลับพบว่าเงินในบัญชีได้ศูนย์หายไป
จากการตรวจสอบพบว่าในวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม เงินในบัญชีถูกโอนออกไปสองครั้ง ครั้งละ หนึ่งแสน บาท
โอนอีกครั้งในวันต่อมาครั้งละหนึ่งแสนบาทจำนวนสองครั้ง
และยังมีการเบิกถอนเงินสดออกไปอีกสามครั้ง คือครั้งละ สองหมื่น บาทจำนวนสองครั้ง
และ หนึ่งหมื่น บาทอีกหนึ่งครั้ง รวมเงินที่หายไปจากบัญชีทั้งสิ้นเป็นเงิน สี่แสนห้าหมื่น บาท
ตัดสินใจมาแจ้งความเพื่อให้ตำรวจช่วยตรวจสอบและติดตามเงินที่หายไปจากบัญชี
จากนั้นในช่วงบ่ายธนาคารกสิกรไทยได้ออกมาชี้แจงหลังถูกพาดพิงว่าเป็นธนาคารเจ้าของบัญชี
ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพผู้ทำรายการ พบว่าเป็นคนใกล้ตัวของเจ้าของบัญชีเอง
และยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดจากความผิดปกติของธนาคารแต่อย่างใด
ทั้งนี้ธนาคารได้เรียนคุณสอนรามซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีให้ทราบแล้ว
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
โดยภายหลังมีการชี้แจงจากธนาคาร
ทีมข่าวได้พยายามติดต่อไปอย่างนักแสดงชื่อดัง

พักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าติดตามเรื่องของ
การแพร่ระบาดของไวรัสปริศนาจากจีน